เรื่องราวของสโมสรสุราชเอฟซีนะครับหลังจากที่ตกเป็นกระแสเมื่อวาน
กับการเดินทางไปทักท้วงการเลือกตั้งสามสิบเสียงหลีกภูมิภาคครับ
วันนี้ทางจังหวัดนั้นก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับของคนสุราธานีขอโทษกับแฟนฟุตบอลชาวไทยที่เกือบมาทำให้
ฟีฟ่านั้นแบนทีมชาติไทยครับ
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับโดยสามตัวแทน ของทางจังหวัดก็คือ
นายวงศิริพรมชนะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี
พร้อมด้วยนายธนงศักดิ์ทวีทอง นายกอบจ หรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี
และนายก่อเกียรติอินทรรักษ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสุราธานี
ก็กล่าวขอโทษแฟนฟุตบอลทีมชาติไทย
หลังจากมีชื่อของสโมสรไปฟ้องสารปกครองนครศรีธรรมราช
ค้านการเลือกตั้งสามสิบเสียงหลีกภูมิภาค
บอกว่าหากสารปกครองนั้นรับเรื่องจากนางอนงล่อใจ
ก่อนที่สารปกครองนั้นจะยกคำร้องและให้การเลือกตั้งสามสิบเสียงหลีกภูมิภาคนั้น
ดำเนินต่อไปเมื่อวานที่ผ่านมา
ส่วนนายก่อเกียรตินายกสมาคมกีฬาก็ยืนยันนะครับว่า
นายสมชาติประดิษฐพรนั้นคือประธานสโมสรในปี
ก็คือฤดูการใหม่ที่จะเปิดฉากขึ้นเป็นตัวจริงและทำทุกขั้นตอนถูกต้อง
ฉะนั้นบุคคลอื่นจึงไม่มีสิทธิ์ใช้ชื่อสโมสรนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งฝ่ายครับนางอนงลอดใจประธานสโมสรในปี
ยืนยันนะครับว่าสิ่งที่เรียกร้องต่อสารปกครองนั้น

ประเด็นนี้คือความขัดแย้งภายในจังหวัด
ไม่มีความเกี่ยวข้องกับการแบนทีมชาติแต่อย่างใด
ส่วนขั้นตอนต่อไปครับก็ต้องเดินหน้าเรียกร้องความเป็นธรรม

ซึ่งนี่เป็นคนละประเด็นกับการทวงสิทธิ์ สามสิบ เสียง